ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้หน่อย
แถวสำโรงเหนือสมุทรปราการคือมีเด็กนักเรียนช่างเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์มากันแล้วเจอคู่อริขี่รถไล่ตามนะ
พอขี่รถไล่ตามไปแล้วเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่ง
มันเหมือนกับรถจักรยานยนต์เนี่ยไปเกี่ยวไปชนกัน
แล้วรถจักรยานยนต์คันที่ถูกชนเนี่ย ล้มคว่ำลง
พวกที่เป็นเด็กช่างที่ไล่ตามมาทำยังไงต่อเนี่ยไปดูนะฮะ
นี่ค่ะ คือนี่เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนช่าง ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์กันมาสองสำคัญเนี่ย เห็นคู่อริ
นี่ไปแล้วแต่ไปชนรถชาวบ้านเขาล้มคันหนึ่ง
คนนั้นเกือบซวยนะฮะ เขาต้องตะโกนบอกบอกไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ที่พวกนี้จะไล่ตามกลุ่มคู่อริไปอีกทีนึง
นี่ฮะที่ซอยพรสว่างหกนะครับตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
นี่อีกมุมหนึ่งแต่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน เห็นไหมนี่จังหวัดตรงนี้ปึ้งนู่น

นี่เจ็บขากระเพลกเลยรถล้มค่ะถูกเกี่ยวไปเมื่อกี้นี้ โอ้โห

จะมีมุมเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นใช่ไหมฮะที่โอ้โหใบหน้าสองคนสองในสี่ของคนที่เป็นวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
เห็นอย่างชัดเจนเลยเข้ามากันซ้อนท้ายกันมาสองคันนะฮะโอ้โหนี่ครับ
จริงเลยฮะเนี่ยชายชุดดำคนนี้เนี่ยโอ้โห
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุจะเห็นรถของวัยรุ่นที่แต่งชุดนักเรียนสองคนเนี่ย
ขี่ล่วงหน้าไปนะมีสองคันนะขี่ล่วงหน้าไป
มีวัยรุ่นที่แต่งตัวเหมือนกับเด็กช่างเนี่ยขี่ตามหลัง นี่ปึ๊บปึ๊บนี่อย่างงี้
แล้วก็ไปเจอกันกลางซอยที่รถล้มอะ ค่ะ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าผู้ชายชุดดำที่จักรยานยนต์ล้มเนี่ย เขาต้องรีบตะโกนบอกเขาไม่เกี่ยวนะ
เขาไม่เกี่ยวนะโอ้โหไม่งั้นโดนแน่ เพราะว่ากลุ่มเด็กช่างพวกนั้นพุ่งเข้ามาหาเลย
พวกนั้นก็ยอมถอยไปแล้วก็ไล่ตามคู่อริต่อ
เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปอีกคันนึงค่ะจนเขาล้มล้มแล้วเขาก็เจ็บเลย
แล้วก็ไม่มีการแบบมาดูเลยนะคะคือขับไปเลยอย่างนั้นนะคะ
ขับไปเลยแล้วเหมือนกับว่าคันที่มาคันเดียวอะค่ะเขาไม่รู้เขาคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน
เขาจะหันมาง้างจะฟันคนที่ล้มอะค่ะคนเจ็บจนประชาชนเขาตะโกนไปบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่พวกเดียวกันนะคือคนทั่วไปอะไรอย่างนี้
สมัยนี้มันไม่ควรทำแล้วอะค่ะมันน่าจะหยุดได้แล้วกับการกระทำแบบนี้มันไม่เท่
มันดูแล้วมันไม่เท่เลยมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ล้มไปคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่มาเขาเกิดเป็นอะไรมากมากกว่าที่เห็นนะคะ
มันจะแย่นะคะครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงอะคะ
ก็เหมือนกับที่ผู้หญิงท่านนี้บอกกับเรานั่นแหละ
มันไม่เท่เลยนะ มีแต่คนเขาด่าเอานะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แถวนั้นบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเขาทำงานอยู่ในซอยแห่งนี้แหละฮะ
หลังเกิดเหตุเขาต้องเอาจักรยานยนต์มาให้ที่ร้านซ่อมนะครับ
เพราะว่าล้มคว่ำไปไงรถเสียหาย
นี่เจ้าของร้านเขาใจดีเขาซ่อมให้ฟรีเลยนะ
เท่าที่ถามคนเจ็บบอกว่าเห็นคนก่อเหตุเนี่ยพกปืนด้วยนะ
นี่ฮะหลังจากซ่อมรถเสร็จเขาก็ไปทำงานของเขาต่อ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสพสำรงเหนือเจ้าของพื้นที่
คุมตัวเด็กนักเรียนช่างที่ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ
สี่คนที่มากันสองคันสี่คนนะครับ
เป็นทั้งนักเรียนและอดีตนักเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพช่าง
อายุสิบหกถึงสิบแปดปีในสี่คนเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ของกลางก็คือมีดดาบกับมีดอิโต้หัวตัดแล้วก็จักรยานยนต์สองคัน
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุคนที่ถือมิดดาบในคลิป
โอ้โห ดีนะเขาบอกผมไม่ใช่ไม่เกี่ยว มีดดาบเบลอ
นี่ฮะคนที่ใช้ดาบจะไปฟันเขาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเป็นรุ่นพี่
เคยเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้กรุงเทพช่าง ตอนนี้ถูกพักการเรียนคุณเข็มมาสอน
วันเกิดเหตุขี่รถจะไปส่งรุ่นน้องที่เป็นนักเรียนอยู่
ระหว่างทางเจอกลุ่มนักเรียนต่างสถาบันเป็นนักเรียนมัธยม
เจอพวกนั้นเนี่ยหกคนขี่รถมาสามคัน แล้วพวกนั้นเนี่ย ชักมีดขึ้นมาชี้หน้าใส่พวกเขาก่อน
แล้วตะโกนท้าทายเขาด้วยเขาก็เลยวนรถแล้วขี่ไล่ตามเพื่อจะไปฟัน
ถามว่าไปฟันเขาทำไมจะไปฟันเขาทำไมไล่ตามเขาเนี่ยเพื่อป้องกันตัว
เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเอามีดมาชี้หน้าเขาก่อนไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า

ไอ้ฝั่งเด็กพวกนั้นนะครับมันขับรถไปเฉียวแล้วมันก็เลยล้มครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวผมก็เลยไปเลยทีแรกผมคิดว่ามาด้วยกัน
มันก็ไม่ใช่ครับแล้วก็ไล่ตามไหมผมไม่ได้ไล่ครับมันขับออกไปทาง
ทางนั้นพอดีผมก็เลยขับแยก
ไปอีกทางให้กลับบ้านเลย แล้วกลุ่มนี้เคยมีเรื่องกับเรามาก่อนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่กลุ่มนี้ไหม ไม่น่ามีครับ แต่เรา อ๋อแต่เขาด่าเราก่อน ใช่ครับ
เราเราเราอยากบอกอะไรคนที่ขับรถล้มไหม คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ผมอยากขอโทษจริงๆนะครับผมไม่รู้ผมคิดว่ามาด้วยกันครับเห็นขับรถมาคู่กันแล้วก็ผมคิดว่าเกี่ยวกันล้มเอง ครับ
นี่ คือ
ว่าแต่คนที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วถูกเกี่ยวล้มลงไป

คันที่ว่าเขาหนีไปก่อนเนี่ยที่เป็นนักเรียนมัธยมอะ
นี่บอกผมก็ไม่รู้ใช่คู่อลิหรือเปล่า

ตำรวจบอกมันย้อนแย้งนะครับภาพวงจรปิดกับคำกล่าวอ้าง
ของผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้นะครับก็ถูกแจ้งข้อหาไป

เรื่องของการพาอาวุธมีด
ไปก่อเหตุก่อความวุ่นวายเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผลแล้วก็จะให้ผู้ที่บาดเจ็บที่เป็นชาวบ้านเนี่ยคนนี้ฮะ
ยังไงถ้าดูข่าวอยู่ตำรวจสพสำรงเหนือบอกว่าไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับ
จะได้ดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะฮะ